เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่ฟาร์มพิธาชานนท์

ซึ่งเลี้ยงไว้กลางทุ่งนาในพื้นที่บ้านโคกใหญ่
หมู่แปดตะบนบ้านฝางอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
โดยมีคุณทิติพงศ์ชานนท์เป็นเจ้าของฟาร์มนั่นเองครับ
ว่าแต่ทำไมถึงคิดที่อยากจะเลี้ยงหมูป่าล่ะครับ

อยากให้คนมาศึกษาแล้วก็มาเอาไปเลี้ยง

ใช้พืชผักพวกต้นกล้วยกระถินพวกผลไม้อะไรกินหมดครับ
แต่เอ๊ะถ้าใช้หัวอาหารเลี้ยงมันไม่ง่ายกว่าล่ะครับ
หัวอาหารมันทำให้อ้วนครับทำให้อ้วนทำให้อ้วนครับ
แล้วก็หมูอาจจะเป็นหมันด้วยการผสมพันธุ์อาจจะไม่ค่อยติด
ภายในฟาร์มคุณทิติพงศ์จะมีการแบ่งคอก
แยกแม่หมูป่ากับลูกหมูป่าออกจากหมูป่าเพศผู้และเพศเมียตัวอื่น
เพราะหากขังไว้ด้วยกันหมูป่าตัวใหญ่จะกัดหมูป่า
ว่าได้ไปรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมูป่ามาจากญาติ
ที่ทำฟาร์มเลี้ยงหมูป่าก่อนหน้านี้ที่จังหวัดสุรินทร์
เอามาเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์หมูป่าแบบธรรมชาติ
รวมทั้งตั้งใจให้ฟาร์มของตัวเองนั้นเป็นที่ปรึกษา
ศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงหมูป่าอีกด้วยนะครับ

ลูกหมูป่าที่จะขายได้ต้องมีอายุประมาณ สี่สิบห้า วันขึ้นไป
ขายนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท
เพียงเท่านี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณทิติพงศ์เป็นอย่างดี
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ